ช่วงนี้เนี่ยฝนตกถนนลื่น
คุณผู้ชมฮะช้านะครับ

เพราะว่าหนักมันจะได้เป็นเบาครับ

โดนไหมโอ้ย ไม่โดน

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว

จากคลิปจะเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

ขี่มาด้วยความเร็วที่เลนซ้ายสุดนะครับ

ออกจากซอยมาถนนมันลื่นฮะฝนเพิ่งจะตกไป
ทำให้รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับเสียหลักล้ม
แล้วก็ถลายไปกับพื้นที่หวาดเสียวก็คือคนขี่กับคนซ้อนเนี่ย
เข้าไปในใต้ท้องรถบัสนะฮะดีที่เบรกเอาไว้ทัน
ไม่งั้นเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงหกโมงเช้าของเมื่อวานครับ
ในซอยชิดลมนะฮะกรุงเทพมหานครนี้เอง
เอามาเตือนใจรถทุกประเภทแหละฝนตกนะฮะอย่าขับเร็วเลยครับ